กันที่หนุ่มคนนี้ของดิฉันบ้างดีกว่านะคะ

เป็นตู้พระเคลื่อนที่
ปกติเคยได้ยินแต่ตู้เพลงเคลื่อนที่

ใช่ค่ะก็ดูพระองค์เดียวของแกใหญ่เท่าฝ่ามือคุณผู้ชมค่ะ
เป็นนุ่มลูกครึ่งแต่หัวใจสายมูสุดสุดค่ะนี่เขามอบพระให้กลางวงสัมภาษณ์ไปเลยจ้าพี่บิลลี่เนี่ย
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยที่เห็น
ออกสื่อเนี่ยนะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่ไม่ออกสื่อเนี่ยมีอีกเพียบเลย
คือเอามีคนเอาของมงคลเนี่ยมามอบให้พี่วิลลี่เยอะเลยนะคะ
แต่ว่าก็เคยโดนเตือนเหมือนกันว่าคือถ้ารับมั่วเนี่ยก็อาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต
รับเยอะใช่แต่เจ้าตัวบอกว่าของแบบนี้เนี่ยนะมันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเขานำเอามาให้เรามันก็น่าจะเป็นเจตนาที่ดีสิ
คือรับมาแล้วเนี่ยเขาก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางไม่กล้าใส่ติดตัวเพราะว่ากลัวจะหาย
วิลลี่ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าความเชื่อเนี่ยของเขาเนี่ยพุทธคุณที่ได้รับมาจะช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย
พี่วิลลี่บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะเชื่อไหมกระเป๋าหนักเนี่ยไม่ได้หนักสัมภาระหรืออะไรนะ หนักพระ พระเต็มเลยพระเครื่องทั้งนั้นนะคะ
คนมีเซนต์เนี่ยจะเห็นออร่าของผมเวลาไปไหน
จะเห็น ว่ามีมีของมาเยอะนะ Okay. ขลังสุดในบ้านนี่พี่เหยียนหลีไหมคะ อ่าถูกต้องครับอันนี้เป็น สิ่งที่ต้องกลับบ้านแล้วก็กราบงามๆว่ากลับมาแล้วนะจ๊ะ

หรือเปล่าเพื่อความมุมความจริง
และจุดจบณจุดนั้น ไม่รู้ต้องกราบก่อนออก กราบตอนกลับมาหรือเปล่าเพื่อความมงคล เขาบอกว่าหนุ่มๆบ้านไหน เช้ากราบเย็น
เคารพแล้วก็เชื่อเมียให้เกียรติเมียนี่นะ